บอกว่าจากพิษโควิดสิบเก้าเนี่ยเล่นงานคนในวงการบันเทิงไปเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยงานถูกแคนเซิลเรียบเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ได้รับผลกระทบคือกลัวก็กลัวเงินก็อยากได้
ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะแล้วก็สภาพเศรษฐกิจอีก
คือมันเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละหลายคนเครียดมากเลยตอนนี้
รวมไปถึงพี่เอ๊ะจิรากรด้วยก็เลยเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าตอนนี้พี่เอ๊บอกพี่เอ๊มีอาการเครียดสุดเลยนะ
เพราะงานคอนเสิร์ตยกเลิกหมดเลยค่ะ
ธุรกิจร้านเสื้อผ้าเอ่ยร้านอาหารเอ่ย
ปิดยาวยันกลางเดือนเมษายน
เครียดถึงขั้นว่าเก็บไปฝันว่าตัวเองเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวขนาดนั้นเลยค่ะ
ว่าท้อๆนิดนึงนะฮะท้อๆทางเรื่องเศรษฐกิจการเงิน
ท้อทั้งเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไง
เครียดถึงขนาดเก็บไปฝันนะวันก่อน
เครียดแบบว่าฝันว่าตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ
แล้วก็ขับซาเล้งขับเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ไปร้องเพลงนะฮะ
มันยังมีวันข้างหน้าอยู่มันยังมีคนที่เรารักอยู่
มีคนที่รักเราอยู่และเป็นห่วงเรา
อยากให้ทุกคนสามัคคีกันนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
และเราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะพี่เอ๊นะจริงแล้ว
จริงมีหลากหลายอาชีพที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้โรคนี้มันหายเราต้องช่วยเหลือกันในการดูแลตัวเอง
หยุดเชื้อเพื่อชาติกักตัวอยู่บ้านกัน